เราเล่าไปถึงข่าวเศร้าเรื่องราวของอุบัติเหตุ
ลูกชายตลกชื่อดังคุณเอ๋เชิญยิ้มกันไปแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปร่วมไว้อาลัยในบรรยากาศ
โศกเศร้างานศพของคุณอามค่ะ
ลูกชายคนโตตลกชื่อดังพี่เอ๋เชิญยิ้ม
เมื่อวานนี้มีพิธีรดน้ำศพและสวดอภิษฐรรมเป็นคืนแรกค่ะ
มีเพื่อนสนิทชื่อว่าคุณน้ำเป็นแฟนสาว
ซึ่งก็อยู่กินกับคุณอามาถึงห้าปีแล้วนะคะ
รำให้ตามภาพเหมือนใจจะขาดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่แพ้กันกับคุณพ่อนะคะ
อย่างพี่เอ๋เชิญยิ้มไปรับศพลูก
นั่งมาด้วยบนรถกับลูกตลอดทางจนถึงวัดค่ะ
พี่เอ๋เปิดใจกับพี่แจ๊กเกอรีนบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าจริงก็รู้สึกเหมือนมีลางร้าย
ก่อนที่ลูกชายจะประสบอุบัติเหตุเพียงแค่วันเดียวค่ะ

แฟนใหม่ของพี่เอ๋เนี่ยกำลังก้มกวาดบ้าน
จู่ก็เห็นน้องอาร์มนี่นะคะลูกชายพี่เอ๋เนี่ย
มีเลือดเต็มหน้าโผล่ขึ้นมาที่ประตู
เดียวก็หายไปเห็นเป็นภาพแบบแวบในหางตาอย่างนี้คุณผู้ชม
ด้วยความตกใจค่ะแฟนพี่เอ๋ก็เลยรีบให้พี่เอ๋โทรหาลูกชาย
ตอนนี้โทรด่วนเลยปรากฏว่าตอนนั้นนี่นะคะ
คุณอามเนี่ยลูกชายรับสายพี่เอก็โล่งใจ
ซึ่งตอนนั้นตัวลูกชายเองก็เอาเรื่องตรงนี้
ไปพูดระหว่างการถ่ายทำเกี่ยวกับรายการผีด้วย
บอกว่าพ่อเนี่ยตามคลิปเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าพ่อเนี่ยโทรมาเตือนเรื่องขับรถ
ซึ่งพี่เอ๋เองก็ไม่คิดไม่ฝันนะคุณผู้ชม
ว่าคืนถัดมาเนี่ยจะเจอกับข่าวช็อกที่สุดในชีวิตเลย
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่ารถกู้ภัยที่ตัวเองเนี่ย
เคยเก็บศพให้คนอื่นเนี่ยพี่เอ๋เป็นหนึ่งในมูลนิธิด้วยนะคุณผู้ชม
วันนี้จะต้องมาเก็บศพลูกตัวเองแบบนี้
หัวอกคนเป็นพ่อมันปวดใจสุดไปเลยล่ะค่ะ

เพราะความตายมันห้ามไปไม่ได้จริง

จะไปทุกศพคนที่ผมไม่รู้จัก

เขาร้องไห้เมื่อผมไปส่งเขาขอบคุณเขาไหว้
แต่มาวันหนึ่งผมผมบอกว่า
มาต้องมาเอาลูกตัวเองขึ้นรถที่ผมขนศพทุกครั้ง

แล้วก็ทางทางทีวีให้เกียรติ
สื่อมวลชนให้เกียรติมาติดตามเรื่องของเขา

นั่นก็คือความรู้สึกของพ่อนะคะที่สูญเสียครั้งใหญ่เลยคุณผู้ชม
ทางด้านศิลปินตลกก็ทยอยเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันไม่ขาดสายค่ะ
หนึ่งในนั้นคือคุณอาตูมตามเชิญยิ้ม
บอกกับเราว่าเสียใจแทนเอ๋เชิญยิ้มมากเลย
คือเห็นน้องอาร์มนี่นะคะลูกคุณเอ๋เนี่ยเห็นมาตั้งแต่คลอด
ช็อกมากเลยที่มารู้ว่าหลานมาโดนไฟคลอกเสียชีวิตด้วย
ทั้งที่ตัวคุณพ่อเองก็มีการโทรไปถ่ายถาม
แล้วก็ตักเตือนเรื่องของการขับรถอยู่เสมอนะคะ

หรือยี่สิบหกน่าจะอายุยี่สิบหกมากกว่าถอยหลัง

กับพ่อเขา พ่อเคยมาตีระนาดให้ผมมั่งเล่นตลกด้วยกันมั่ง ก็สลาย ลูกชายลูกชาย ทำงานดีด้วย พ่อเขาทัก อ่าอยากจะบอก
แล้วนี่บอกอย่าออกไป ไม่ฟังเห็นเห็นมันเล่านะบอกพ่อทักแล้ว คือพ่อทักแล้ว เสียใจ ด้วยเอ๋

ด้วยความที่คุณอาร์มนี่นะเขาเติบโตมาในวงดนตรีไทย
เพื่อนก็เลยจัดการละเล่นตีระนาดเพื่อไว้อาลัยให้ด้วยค่ะ
ประกอบกับทางญาติแจ้งทุกคนให้ทราบนะคะว่า
วันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้ไม่ต้องใส่ชุดดำมานะ
เพราะว่าคุณอามเขาเคยบอกตอนมีชีวิตเอาไว้ว่า
ถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุร้ายอะไรกับเขาขึ้นมาเนี่ย
ไม่อยากให้ทุกคนเศร้าในงานศพของตัวเอง
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาไม่อยู่จริงใส่เสื้อสีอะไรมาก็ได้
สดใสแค่ไหนก็เต็มที่เลยยกเว้นสีดำ
โดยเบื้องต้นค่ะพี่เอ๋แจ้งว่าจะสวดพระอภิษฐรรมศพสามวัน
จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่สามตุลาคม

บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วย
เป็นกำลังใจกับพี่เอ๋และครอบครัวจริงค่ะ